อาถรรพ์เนี่ยกลืนชีวิตคนเนี่ยหกศพแล้ว

ตอนกลางคืนเนี่ยมันมีเสียงเด็กสามคนเนี่ยว่ายน้ำเล่นกันทั้งคืนนี่นี่
คือสระอันนี้จากกรณีของน้องพอร์ตน้องภูเก็ตน้องมาวิน
คนนี้อายุเจ็ดขวบครับเป็นนักเรียนชั้นป๑

เล่นไปเล่นมาลื่นถลายลงไปในสระน้ำหลังโรงเรียน
จนเสียชีวิตรวมนะทีเดียวนะสามศพเลยน้อง
หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวชาวบ้านก็ต่างออกมาวิภาควิจารณ์
เกี่ยวกับว่าเฮ้ยไอ้สระน้ำอันนี้มันเพิ่งขุดลอกสระใหม่นะ
ทำไมแบบว่าเด็กมันถึงตกไปได้ยังไง
เขาก็เลยไปสอบถามนางสว่างอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ย
ชาวบ้านในหมู่บ้านเปิดเผยว่าสระแห่งนี้อดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน
เคยเป็นที่ตั้งของวัดแล้วก็โรงเรียน
หลังจากนั้นก็ได้มีการขุดให้เป็นสระน้ำสาธารณะ
ต่างจังหวัดเขาต้องเก็บกักน้ำกันถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่าช่วงหน้าฝนหน้าอะไรอย่างนี้เพื่อเก็บกักน้ำทำน้ำปลาปลาด้วย
จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีการขุดลอกใหม่
แต่ก็ไม่คิดว่าไม่มีใครจะมีเหตุการณ์อะไร
ไม่เคยมีใครคิดว่าเออจะต้องทำบุญก่อนนะหรือตั้งสารอะไรก่อนนะ
เพื่อให้เป็นที่อยู่ของผีป่าผีเขา
ต่อมาเนี่ยก็ได้มีคนเริ่มจมน้ำ
ตรงนี้คุณต้องอุ้ยนะฮะ คุณ อุ้ยแล้ว
คนก็ต้องเริ่มจมน้ำเสียชีวิตทีละคน
ชาวบ้านบอกโอ้ก็สระน้ำอะ
มันก็ต้องจมน้ำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
แต่หลังจากนั้นปุ๊บคราวนี้ทีเดียวสามคนเนี่ยมันไม่ปกติแล้วล่ะ
มันไม่ปกติจริงเพราะทีเดียวเด็กสามคนจมน้ำเสียชีวิตหมดเลย
ถึงกับภาวะครับเพราะรวมกันแล้วมีคนตายหรือคนเสียชีวิต
สระแห่งนี้ถึงหกศพก็เลยบอกว่าเฮ้ยชาวบ้านบอกเอาละมันไม่ธรรมดาแน่นอน
หนึ่งอาจจะต้องตั้งศาลหรือเปล่าสองอาจจะต้องทำบุญสระน้ำตามประเพณีหรือเปล่า
ชาวบ้านในหมู่บ้านนะชื่อนางชั้นนะอายุหกสิบห้าปี
เขาบอกไอ้การตายของเด็กปหนึ่งทั้งสามคนเนี่ย
ชาวบ้านทั้งหมดตอนนี้ชาวเมืองบุรีรำสะเทือนใจกันหมดเลย
แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
แล้วก็เพราะเด็กเนี่ยเป็นเด็กแล้วยังตายทีเดียวพร้อมกันหมดอีกอะก็นั่นไง
โดยหลังจากเด็กเสียชีวิตก็มีชาวบ้านบอกนี่กลางคืนว่ายน้ำกันใหญ่เลยอุ้ย
ว่ายน้ำกันอยู่ในสระกันใหญ่เลย อืมตรงจุดเกิดเหตุ

วิญญาณเขาก็เหมือนแบบว่าเขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาตายอะไรอย่างนี้
เขาก็จะว่ายน้ำอย่างนี้ก็คิดว่าเป็นวิญญาณของเด็กนั่นแหละ
มาเล่นน้ำเพราะคิดว่าตัวเองบางทีเด็กมันยังไม่ถึงที่ตาย

มันก็เลยคิดว่าเพื่อนกูก็ยังอยู่ถูกต้องไหม
ก็เลยไปเล่นน้ำกันแบบว่าไม่คิดว่าตัวเองเสียชีวิตแล้วไงอืม
ไม่หรอกแต่จริงแล้วผมว่าอย่าไปมองเรื่องของสระเอาถงอาถรรพ์เลย
ผมมองว่าจริงไม่ควรปล่อยเด็กไปว่ายน้ำกันแบบนั้น
เออก็ต้องระวังกันด้วยบางทีแบบเนอะน้ำเนิ้มเย็นหรือว่าตะคงตะคิวหรืออะไรอย่างเงี้ย

เด็กป๑อะคุณคิดดูว่าเด็กป๑เจ็ดขวบอะเนอะก็

นะก็ก็อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ